น้ำท่วมเนี่ยนะฮะเดือดร้อนกันหมด

คือเขาปิดประตูระบายน้ำเอาไว้ใช่ไหม
ปิดประตูระบายน้ำเอาไว้เพื่อไม่ให้น้ำท่วมพื้นที่สำคัญ
ปรากฏว่าใครก็ไม่รู้

กว่าจะหมุนให้มันเปิดทีละน้อยทีละน้อย

ปรากฏว่ามีคนไปเปิดโอ้โห

พลตำรวจโทคำรณวิทย์เนี่ยมามาโวยเลย
โวยเลยว่าทำไมปล่อยให้คนมาเปิดได้
นี่แหละครับมีคนไปล่อเปิดประตู

กลุ่มชาวบ้านจำนวนมากช่วยกันมาหมุนปิดบานประตูน้ำ
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถจะปิดประตู

ขณะที่นายนรงศักดิ์โอสธนากร

ไปกับท่านพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ทูปกระจ่าง

ทำไมคุ้นทำไมมาที่นี่
มาอยู่ที่นี่แล้วนะเพราะว่าหมูป่านะปฐุมธานีนะนะครับ
ลงพื้นที่ไปดูประตูระบายน้ำที่มีคนไปแอบเปิดกัน
จนน้ำมันไหลเข้าบ้านเรือนประชาชน

ท่านผู้ว่าบอกว่า ไอ้ประตูระบายน้ำที่มันเปิดออก

ขณะนี้อาจจะเกิดจากไฟฟ้าช็อตหรือเปล่า
หรือผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยมาแอบเปิดหรือเปล่านะครับ
ประชาชนกังวลแล้วประตูอื่นจะมีใครไปเปิดอีกหรือเปล่า
คือมันไม่ได้มีประตูนี้ประตูเดียวครับคุณผู้ชมฮะ
คืออาจจะต้องเอากำลังนะ
กำลังคนเนี่ยมาตระเวนร่วมกับตำรวจหรือเปล่า
กลัวไงเดี๋ยวประตูนี้เปิดได้เดี๋ยวไปไล่เปิดประตูอื่น
ยุ่งกันใหญ่เลยจะได้ผลสรุปนะครับ
ว่าใครทำหาคนผิดภายในเจ็ดวัน

นายกอบจปฐุมธานีบอกว่าประตูระบายน้ำ
ของปฐุมธานีมีเยอะเยอะเลยแหละรอบจังหวัดเลยแหละนะฮะ
คือจำเป็นต้องติดกล้องแล้วล่ะติดกล้องวงจรปิดทุกประตูเลย
แล้วเราจะต้องพิสูจน์หลักฐานว่าที่ประตูน้ำแห่งนี้มันถูกเปิด

ก็คงจะต้องมีการนำกำลังมาลาดตะเวน
นะครับกำลังก็อาจจะมาจากอาจจะขอความร่วมมือทางท่านตำรวจ
นะครับอาจจะกรมนพื้นที่นะครับแล้วก็ฝ่ายปกครอง
ก็คงมาดูกันแต่ก็ยืนยันว่า เราพยายามจะหาคำตอบให้ได้
ภายในสัก เจ็ดวันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวคง
ว่าจะติดวงจรปิดทุกประตู
มาตรวจว่าที่นี่มันเกิดเหตุเพราะอะไร
แล้วท่านผู้ว่าท่านจะตั้งกรรมการขึ้นมา
สืบข้อเท็จจริงโดยเอาทุกฝ่ายมาร่วมกัน
ถ้าเกิดว่ามีคนที่มาแอบตามที่เป็นข่าว
มาแอบเปิดก็ต้องหาทางที่จะจับกลุ่มต่อไป
โอ้เรื่องสำคัญนะคะเรื่องนี้ต้องหาสาเหตุให้เจอ
เพราะชาวบ้านเมื่อคืนก็เก็บของกันไม่ทันนะคะ